เดี๋ยวนะคะคือถ้าสมมุติเราเอาเราเอากรณีของโรงเรียนสารศาสตร์ที่เป็นข่าวมาจับเนี่ย
เรากำลังพูดถึงครูที่ต้องมีหน้าที่สอนถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครูที่เรียกกันติดปากว่าครูพี่เลี้ยง
ไม่ใช่ครับ อ่าต้องพูดถึง
ไม่บังคับให้ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ซึ่งเขาไม่ต้องสอนเขาเลยไม่ถูกบังคับเรื่องนี้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เขาก็ไม่สามารถสอนได้ด้วย ทีนี้
ทีนี้ที่เราพูดถึงใบอนุญาตหรือใบประกอบวิชาชีพที่ว่าเนี่ย
คือคนที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือมันมันถูกกำหนดไว้ว่าคือต้องจบปริญญาตรีถูกไหมคะ
ปริญญาตรีทางการศึกษาครับ
แล้วที่ต้องเรียนเพิ่มเติมเพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะเนื่องจากว่ามาตรฐานวิชาชีพกำหนดไว้ว่ามาตรฐานความรู้เนี่ย

ค่ะทีนี้บังเอิญว่ามีครูที่จบปริญญาตรีทางการศึกษาที่จบแค่สี่ปี นึกออกไหมครับ ค่ะ
เขาต้องมาเรียนเสริมในอดีตเรียกว่าหลักสูตรปบัณฑิต
ซึ่งล่าสุดเนี่ยกำลังจะปรับเป็นระบบใหม่แล้ว
เพื่อให้ได้ครบตามมาตรฐานความรู้
คนเหล่านี้เขาจะมีมาตรฐานประสบการณ์แล้วคือต้องประกอบด้วยมาตรฐานความรู้
มาตรฐานประสบการณ์นะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานและก็จรรยาบรรณ
ทีนี้สิ่งที่เขายังขาดอยู่ก็คือมาตรฐานความรู้

แต่มีเงื่อนไขว่าที่โรงเรียนไหนต้องโรงเรียนนั้นเท่านั้น
จะไปใช้กับโรงเรียนอื่นก็ไม่ได้
ที่คุณสังกัดอยู่โรงเรียนไหนคุณต้องคือเสร็จแล้วคุณต้องกลับมาสอนโรงเรียนนั้น อ๋อมันไม่ได้ ครับ โรงเรียนอื่นเมื่อไหร่นี่ใบใบหนังสืออนุญาตฉบับนี้
โมคะทันที อ๋อมันไม่ได้ติดไปกับตัวคนเหรอคะมันมันติดอยู่ที่โควต้าที่ได้จากสถานศึกษาเหรอคะ
ที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าใบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
อันนี้คือใบตัวจริงมีอายุห้าปีนะครับมีอายุห้าปี
ใบที่สองคือคนที่ยังไม่ครบถ้วนตามตามมาตรฐานวิชาชีพเนี่ย
ถ้าต้องการเป็นครูต้องมาขอเอาสัญญาจ้างมาแสดง
แล้วก็มาให้ข้อมูลกับทางครูรุษภา
ผู้พาก็จะพิจารณาออกให้เขาเรียกว่าหนังสืออนุญาตประกอบวิชาชีพ
เปลี่ยนจากคำว่าใบเป็นหนังสือนะฮะ อ่าแล้วแบบที่สามก็คือว่า ค่ะ
แบบที่เขามีมาตรฐานความรู้ครบแล้วแต่เขายังขาดเฉพาะมาตรฐานประสบการณ์
ซึ่งต้องฝึกปฏิบัติงานในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
พวกนี้ได้แก่นักศึกษาฝึกสอนเขาเรียกว่าหนังสืออนุญาต
อนุญาตการสอน อันนี้ก็เงื่อนไขคล้ายๆกับหนังสืออนุญาต ค่ะ
ชั่วคราวสองปีครั้งแรกนะฮะหนังสืออนุญาตการสอนก็โรงไหนโรงนั้นเหมือนกัน
เปลี่ยนโรงเรียนไม่ได้ อืม แสดงว่าคือทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในระหว่างที่ที่
ขอผ่อนผันไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่คือต้องสังกัดที่เดิม
ต้องโรงเรียนเดิมเท่านั้น ค่ะอาจารย์ทีนี้ในส่วนของการพูดถึงบอกว่า
เอ่อคือน้อยที่สุดเนี่ยต้องจบปริญญาตรีนั่นแหละแล้วต้องจบต้องจบด้านการศึกษาด้วยป่ะคะอาจารย์
ปริญญาตรีทางการศึกษาครับ อ่าไม่ไม่ว่าจะเรียกว่าศึกษาศาสตร์
ครุศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าครับเขามีมาตรฐานมีการตรวจสอบเรื่องหน่วยกิจอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะซึ่ง ตามปกติแล้วเนี่ยทางครุสภาต้องการห้าปีถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพถูกไหมคะ
แต่ตามปกติอันนี้ดิฉันไม่มีความรู้ทางสายงานด้านนี้เลยนะคะแต่ว่าตามปกติเวลาเรานึกถึงปริญญาตรีถ้าไม่ใช่หมอหรือว่าอะไรที่เฉพาะทางมาก
เรามักจะคุ้นกันว่าสี่ปีจบคำว่าห้าปีหมายความว่าอะไรคะอาจารย์
ห้าปีเป็นหลักสูตรห้าปีรวมทั้งฝึกประสบการณ์ นะครับ อืมก็คือฝึกสอน ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนเราเรียกว่าฝึกสอนแต่วันนี้เขาเรียกภาษาใหม่ว่าฝึกประสบการณ์ ครับ ประสบการณ์ ไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ค่ะ ซึ่งมันซึ่งมันจะรวมอยู่ ในระหว่างที่เขาเรียนก่อน
ก่อนจบปริญญาตรีเหรอ คะอ่าใช่ครับใช่ครับคือถ้าเขาจบเรียนหลักสูตรห้าปีตามหลักสูตรเอ่
เนี้ยพอเขาจบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอืม
โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องไปขอหนังสือชั่วคราว ครับ ค่ะ แต่แต่ทำไมบางคนถึงจบมาแล้วไม่ได้เลยล่ะคะ
ถ้าสมมุติตรงสายอะค่ะ คือมันหน่วยกิจไม่พอ
หน่วยกิจที่เกี่ยวข้องไม่พอหรือไม่ก็บางทีก็เรียนหลักสูตรสี่ปีมานะครับ
อ่าจะเป็นอย่างนี้ หรือหรือจบไม่ตรงสายได้ไหมคะอาจารย์
สมมุติดิฉันจบดิฉันจบ จบเศรษฐศาสตร์สมมุติดิฉันจบเศรษฐศาสตร์
ฉันจะมาสอนหนังสืออย่างนี้ค่ะอย่างนี้เรียกไม่ตรงสายคือมีโอกาสเป็นครูไหมคะ
มีโอกาสเป็นครูไหมตรงนี้จริงผมเนี่ยไม่ใช่เจ้าของเรื่องโดยตรงอะนะฮะ
ต้องต้องให้ครูรุษภาตอบว่าในฐานะที่ผมเข้าไปร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ เราเรารับรู้มาอย่างนี้นะครับเป็นกติกาอย่างนี้ ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเอากรณีของสารศาสตร์เนี่ยนะคะ
แล้วบอกว่าครูเนี่ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพคำถามคือกรณีสารศาสตร์เลยนะคะ
คือไม่มีใบประกอบวิชาชีพแปลว่าอยู่ระหว่างผ่อนผันหรือว่าไม่ได้อยู่ระหว่างการผ่อนผันด้วยซ้ำคะ
เราดูแลเรื่องใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของโรงเรียนเอกชนมันเชื่อมโยงอยู่
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมีครบถ้วนทุกคน
นะครับเอาประเด็นนี้ก่อน
เพราะว่าถ้าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหมดอายุปุ๊บเนี่ย
โปรแกรมมันจะตัดเงินอุดหนุนโดยอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเขาก็เฝ้าระวังว่า

เพราะฉะนั้นที่บอกว่าครูโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพอยู่กี่คน
ตรงนี้หนึ่งผมยืนยันได้ว่ามีใบประกอบวิชาชีพแน่
ตามฐานข้อมูลในโรงเรียนสช นะครับ
เพราะมันเชื่อมโยงอยู่กับการรับเงินอุดหนุนจากรัฐด้วย

พบว่าโรงเรียนนี้มีมีบุคลากรอยู่ทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าคน
ทีนี้ตอนนี้มันต้องไปแยกแยะว่า

เป็นตำแหน่งที่ต้องบังคับให้มีใบประกอบวิชาชีพ
คือเป็นครูเป็นรองผอเป็นผู้อำนวยการอะไรเนี่ยนะฮะ

ที่เหลือก็ต้องไปดูอีกว่าเขาทำหน้าที่อะไร
ถ้าเขาทำหน้าที่เป็นบรรณรักษ์อย่างนี้ก็ไม่ต้อง

รู้สึกเขาจะเอามาจากการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์

และขณะนี้สชเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่
เดี๋ยวอีกวันสองวันรายละเอียดก็จะออกมาว่า
มีครูที่ที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพแล้วไม่มีมีไหม
แต่นะตอนนี้ถ้าถามว่ามีกี่คนที่อยู่สารศาสตร์ที่เป็นข่าวเนี่ย
อาจารย์บอกว่าถ้าเอาตามทะเบียนเนี่ย
คือครูที่ต้องสอนก็คือมีครบทุกคนเหรอคะ
มีครบทุกคนครับผมยืนยันได้ว่ามีครบทุกคน
เพราะถ้ามีไม่ครบหรือว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพขาด
หมดอายุเนี่ยโปรแกรมการรับเงินอุดหนุนจากรัฐจะตัดโดยอัตโนมัติเลย